สวยบ้างดีกว่านะคะมุกดานรินรักค่ะคนนี้บอกเลยว่าหุย
งานเธอปังมากเลยนะฮอตจริงสำหรับมุกดา
จากวิกหมอชิดแรงดีไม่มีตกเลยจ้า
ไทยรัฐเจอน้องมุกดาวันก่อน อ๋อ อย่างกับบาร์บี้เธอสวยจังเลยอะ
เดินมานี่ออร่าแบบว่าสุดผิวเอ้ยหุ่นเอ้ยโอ้โห
คุณผู้ชมค่ะดูเอวสิคะเล็กบางอะไรขนาดนั้นน่ะ
น้องนัทผู้สื่อข่าวของเราแอบเมานิดนึงเห็นแล้วไม่กล้ายืนข้างน้องเลยอะ
สวยขนาดนี้ค่ะเรื่องงานมาดีเช่นกันนะจ๊ะ
ละครออกอากาศไม่ต่ำกว่าสามเรื่อง
มีหนังมีโฆษณามีเพลงอีกด้วยนะคะ
คุณค่ะแฟนคลับมุกดารอเสพผลงานได้แบบนอนสต๊อปกันไปเลยจ้า
ไม่ต้องหยุดกันไปเลยและเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาที่ผ่านมา
เป็นวันเกิดของสาวคนนี้จ้ะแน่นอนว่าบรรยากาศในงานวันเกิด
แจ๊คบอกเลยอบอุ่นมากๆคุณดูซะก่อนดูหน้าตาของคุณมีความสุขนะ
มีทั้งพี่หนิงมีทั้งคุณเข้มแล้วก็ เอฟ ซี อยู่กันพร้อมหน้าเลย
แถมเจ้าตัวค่ะยังได้ส่งบุญใหญ่ด้วยกันไปบริจาคของ
ให้กับบ้านเด็กตาบอดแล้วก็พิการซ้ำซ้อนด้วยนะคะ
ส่วนที่หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะพี่เนี่ย
เป็นของขวัญวันเกิดนะเออมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
มุกดาจ๊ะมาบอกหน่อยจ้า
ของขวัญที่ถูกใจที่สุดแล้ว
ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่ความสุขมั้ง
ไม่มีให้มาเยอะแล้วครับตัวเองเป็นช่วงแบบครีเออ

พอใจแล้วค่ะ ก็เรียกว่าแฟนคลับก็น่ารักเหมือนเดิมทุกคนก็น่ารักกับเรา ใช่ค่ะแฟนคลับก็น่ารักจัดวันเกิดให้ไปทำบุญด้วยกันส่วนเข้มกับพี่หนิงก็เป็นครอบครัวที่เรา
กันอยู่แล้วเรารักกันแล้วเราก็ support กันในทุกๆปีเจอกันทุกๆปี โอ้โห หวานเวอร์ น่ารักเนาะ

อาจจะแบบได้ของใหญ่กว่าเดิม เออ อ่า ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ จากวิก